คุณผู้ชมคะข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอก็กำลังจะบิดกุญแจสตาร์ท มอเตอร์ไซค์ครับ
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูจังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แต่โชคดีนะที่เธอเอาชีวิตรอดมาได้ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงคนนี้ถึงได้ทิ้งรถเลย
แรกมันเห็นอาจจะไม่ชัดนะแต่ถ้าเกิดดูภาพไปยาวเนี่ย
ท้ายที่สุดคือไฟมันลุกไหม้จริงมันไหม้แล้ว
แต่ว่าจากมุมนี้ของกล้องวงจรปิดมันอาจจะเห็นไม่ชัด
แต่เห็นอากับกิริยาของเธอไหมคะเธอตกใจแล้วทิ้งรถก่อนเลย
แล้วพยายามจะทำยังไงที่จะดับไฟ
พอเห็นท่าไม่ดีวิ่งมาแล้วคุณเห็นไฟนะ
มันเริ่มติดแล้วค่ะที่มอเตอร์ไซค์
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว
เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า

ที่เขาอยู่ตรงข้ามประตูด้านหลังของโรงพยาบาลหนองบัวลำพู

เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะช่วงประมาณบ่ายสองครึ่ง

ผู้หญิงคนนี้เธอเตรียมที่จะขี่รถออกไปก็ใส่หมวกกันน็อกครบชุดนะคะ
ตอนที่กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่ริมถนนนี่
นี่คุณสืบสกุลเห็นไหม
โอ้โหท้ายสุดไฟมันลุกท่วมเลยนะฮะ
คือไฟมันติดอยู่ที่ใต้เครื่องยนต์ก่อนนะ
แล้วเธอปล่อยรถแล้วก็วิ่งหนีออกมา
หลังจากนั้นเธอมีขวดน้ำเธอพยายามเอาน้ำสาดไปในกองไฟนั้นน่ะ
แต่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟเพราะว่าน้ำเธอมีมันน้อยจริงค่ะ
ก็เลยตัดสินใจหนีดีกว่าเอาตัวรอด

หลังจากนั้นรอปภและคนที่อยู่ใกล้ต้องช่วยกันดับไฟ
จนนี่คือสภาพหลังจากที่ดับไฟ

เสียหายมันพังทั้งคันเลยค่ะ

พนักงานสอบสวนสพเมืองหนองบัวลำพูก็มาตรวจสอบ
เบื้องต้นคาดว่ารถน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำมัน

ไฟก็เลยลุกพลึบไหม้ขึ้นมาแบบนี้

แล้วตัวเธอเองคือทิ้งรถได้ทัน

ทิ้งรถก็เกิดอุบัติเหตุอยู่ดีนะฮะ